แก้วจ้า
เห็นใจเถิดนาแป๋วของพี่
เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณโหน่งร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต

ถือว่าสำเร็จตามเป้าทีเดียวนะครับ

ชายคนนี้คุณโหน่งนะครับ
ด้วยเพลงแต๋วจ๋านะครับ

วันนี้เป็นแนวเสียงของคุณสมยศแต่เนื้อเป็นของเพลงเดิมเขาถูกต้องนะครับ

ครับดีใจครับ มากเลยครับ เต็ม ที่มาก
เคยดีใจอะไรเยอะขนาดนี้ไหมครับ

เกิดมายังไม่เคยได้เงินเงินหมื่นเลย
ที่กำลังดีใจอยู่เนี่ยปัญหาใหญ่ของพี่โหน่งเลยอะในชีวิตเนี่ยมันคือ
อะไรคะหนูอยากรู้ ผมว่าถ้าผมไม่เป็นอย่างนี้นะผมผมก็คงจะมีงานทำที่ดีๆทำอยู่ครับ
อันนี้ก็ก็คืออุปสรรคที่ผมเป็นกำลังเป็น
ตั้งแต่มานะถึงร่างกายจะพิการแต่เห็นรอยยิ้มเห็นความต้องการจะสู้เห็นความต้องการจะไปตลอด
แต่ว่าอยากรู้เหลือเกินว่าผู้ชายคนนี้มีมุมที่แบบเศร้าร้องไห้ท้อแท้เคยเห็นไหมคะ

ท้อแท้กัดกินผู้ชายคนนี้ได้บ้างไหม
เขาจะสู้ตลอดเขาไม่เคยท้อไม่เคย
เคยมาบ่นอะไรให้ฟังไหมฮะมีไหมฮะ
ครับบางทีเขาไปถามรับจ้างอะไรขอไปทำแล้วเขาไม่ให้ทำ

พี่เขาก็ว่าวันละร้อยบาทก็ได้สองร้อยก็ได้แล้วแต่จะให้อะไรอย่างนี้ครับ
แล้วความอ่อนแอล่ะคะความอ่อนแอในสังขารของตัวเอง
อะไรแบบนี้เขามีให้คุณเห็นบ้างไหม

ไม่เคยส่วนมากจะได้ยินแต่เสียงร้องเพลงครับ

ตอนนี้มีสี่หมื่นแน่คุณโหน่ง

เป้าแล้วตัวช่วยยังอยู่ครบทั้งสามตัวเลย

ตอนนี้ผมจะเปิดอินโทรเพลงที่สี่ให้ฟัง
ซึ่งมีมูลค่าหกหมื่นบาท

ถ้าพร้อมแล้วนะครับอินโทรเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท

เพลงนี้อินโทรเพลงที่๔มูลค่า๖๐๐๐๐บาท
เป็นอินโทรเพลงที่๔มูลค่า๖๐๐๐๐บาท

หยุดครับ
สู้

เป็นอินโทรเพลงที่๔มูลค่า๖๐๐๐๐บาท

ใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้

เป็นอินโทรเพลงที่๔มูลค่า๖๐๐๐๐บาท

ใช้ครับ

แผ่นไหนครับ

หก

คือ

เป็นอินโทรเพลงที่๔มูลค่า๖๐๐๐๐บาท

พร้อมร้องได้ให้ล้าน

เพลงมาครับ

ผม

ใจลอยคอยหา
น้องจงเข้าใจ พี่ไม่ค่อยมี เวลา อยากจะมา
แต่ว่าเวลาไม่

นั่งครวญรำพึงคิดถึงเมียน้อย ใช่ทิ้งให้คอยเห็นใจพี่น้อยคนดี
การงานที่ทำวันว่างไม่เคยจะมี ใช่พี่หลบหนีไปมีเมียอื่นมาแทน

อฟฟิศพี่ปิดที่สอง
วันจันทร์พี่ต้อง ตามท่านรองไปที่บางแสน
อังคารวันพุธวันพฤหัสมีนัดผู้แทน
วันศุกร์อยู่กำแพงแสน วันเสาร์ผู้แทนประชุมสภา
โปรดจงปรานีพี่เถิดเมียน้อย
ให้น้องจงคอยไม่นานพี่จะมาหา
แม้นยามว่างงาน จะมันมาเยี่ยมกันดา
หากมีเวลา จะมาหอมแก้มทุกคืน
ไม่มีเวลาจริงนะฮะไปโอ้ยงานการเหลือเกิน
ร้องไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สี่นะครับถ้าถูกต้อง
รับหกหมื่นบาทแล้วก้าวไปสู่เพลงที่ห้า แปดหมื่นบาท
ตัวช่วยยังเหลืออีกสองตัวนะครับตอนนี้มาฟังคำตัดสินกันเลยนะครับคุณ
สำหรับเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาทคุณโหน่งร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้
เพลงที่สี่ มูลค่าหกหมื่นบาท คุณโหน่งร้อง

คือท่อนที่คุณโหน่งร้องผิดนะครับ
น้องจงเข้าใจ พี่ไม่ค่อยมีเวลา อยากจะมา
ยังไงกันดีคุณโหน่งรู้สึกยังไงครับเป็นไงบ้าง

ผมไม่ห่วงหรอกคุณหน่งจิตใจเข้มแข็ง

ข้างล่างคุณน้าเป็นไงครับ
ค่ะรู้สึกเสียใจค่ะ

อยากให้พี่เขาหยุดเหมือนกันครับสงสารพี่เขาครับ
ก็ยังมีเงินรางวัลกลับบ้านไปอยู่ก็เป็นเงินที่เยอะ
อยู่ก็เป็นเรื่องที่ต้องเกิดขึ้นในเกมการแข่งขัน
ทุกคนเนี่ยอยากให้คุณโหน่งได้เงินเยอะเพื่อจะได้ไปรักษาให้หายดี

คุณโหน่งร้องผิดในเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
เพราะฉะนั้นเงินที่สะสมอยู่สี่หมื่นบาทในเพลงที่สามก็จะลดลงครึ่งหนึ่ง
คุณโหน่งนะครับรับเงินจากรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต สองหมื่นบาทครับ
โหน่งมาวันนี้มีแต่ได้กับได้ได้มาแชร์ความรู้สึกได้มาแชร์ประสบการณ์ว่าการที่เราพิการ
แต่ว่าหัวใจเราไม่พิการ เราก็สามารถแข็งแรงได้
วันนี้พี่โหน่งมาเอาจากรายการของเรานะสองหมื่นบาทได้ไปล่ะสบายกับรองเท้าอีกสามคู่
แต่สิ่งที่พี่หน่งมาทิ้งไว้นั่นคือความอิ่มเอมหัวใจ นะคะแล้วก็ความสุขแล้วก็กำลังใจให้กับคนดูทั่วประเทศมาก ครับผม
วันนี้นะมีแต่ได้กับได้นะพี่โหน่งพี่โหน่งเท่จริงเลยในหัวใจของหนูค่ะ

อยากให้พี่หน่งพูดให้กำลังใจคนที่กำลังอ่อนแออยู่นะคะไม่ว่าจะครบสามสิบสองหรือว่าไม่ครบสามสิบสองค่ะ ครับ
ขอให้ พี่น้อง ชาวไทยทั่วประเทศครับจงมีจิตใจเข้มแข็งนะครับอย่าท้อแท้อะไรมันจะเกิดก็ให้มันเกิดไปขอให้
เชิญนะครับ
ผมทำไปก็ดีที่สุดแล้วพอดีมันพลาดก็ไม่เป็นไรสำหรับเงิน สองหมื่น บาทมีค่าสำหรับผมมากๆเลยนะครับ
ก็ต้องขอกราบขอบคุณแฟนรายการที่มานั่งเชียร์ผมนะครับขอบคุณครับ
หนูอยู่กับแม่สองคนค่ะ แล้วพ่อเสียตั้งแต่ หนูอยู่ป สาม ค่ะ แม่หนูพิการตั้งแต่เกิดเลยค่ะ มือข้างซ้ายของแม่จะเป็นทรงรูปมือมาแต่ว่าจะไม่มีนิ้วค่ะ
พรุ่งนี้ก็ได้ตังค์มาให้แม่แล้วแม่ไม่ต้องไปอดนะอยากกินอะไรแม่ก็ซื้อนะ
ปลื้มแล้วก็ จุกที่อกเวลาลูกพูดอย่างนี้